ร้านขายของชำต่างต้องระวัง

ขโมยลักเล็กขโมยน้อยแล้วที่สำคัญ

นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่คือร้านขายของชำของนางปรานีศรีรัฐ
อายุหกสิบเก้าปีในตำบล
หนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานฮะผู้ชายคนนี้นะ
คาดว่าอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีเนี่ย
สวมชุดสีน้ำเงินคล้ายชุดพนักงานของโรงงานอุตสาหกรรมแถวนั้นแหละ
สวมหมวกกันน็อกมาด้วยหน้ากากอนามัยปิดหน้าไว้แบบนี้

เนี่ยฮะคืออาศัยช่วงจังหวะที่เจ้าของร้านคือนางปรานีเข้าห้องน้ำ

หลานของเจ้าของร้านก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ
ช่วงเผลอไงเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่อยู่อย่างนั้น

แล้วไปเอามาอีกได้อีก

มันเยอะไป เอาก็เยอะจริงนั่นแหละ
หลังจากนั้นยังออกอุบายบอกให้หลานของ

น้ำแข็งให้หน่อยเอาแล้วไงได้เหล้าไปแล้วจะสั่งน้ำแข็งต่อเลย ทีนี้หลานเดินไปหยิบน้ำแข็ง
ค่ะแล้วเขาอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเลยแป๊บเดียวครับ
คว้ากระเป๋าคาดเอวไอ้กระเป๋าคาดเอวเนี่ยเขาจะใส่พวกเงินทอน ใส่เงินใช่
คว้ากระเป๋าใบนั้นไปในนั้นมีเงินสดประมาณ ห้าพัน บาท โอ้เยอะนะ
ได้ของสมหวังดังใจแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยครับ
ทีนี้ยังไงต่อเจ้าของร้านนางปรานีออกมาจากห้องน้ำ
เอกใจนี่นี่คนนี้เจ้าของร้านน่าเห็นใจมากนะครับ กระเป๋าหาย สอบถามกับหลาน ค่ะ
หลานก็ไม่รู้ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นพฤติกรรมคนร้ายชัดเจน
เธอเนี่ยรีบไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพบ้านค่าย
ให้คุณตำรวจช่วยจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้

นี่เห็นแบบนี้หลักฐานชัดเจนนะครับ

พ่อค้าแม่ค้ายุคนี้สมัยนี้ผมเห็นใจมาก
บางทีขายของก็ลำบากแล้วมาเจอขโมยขโจร

คือช่วงนี้มันก็ขายเหล้าขายสุราอะไรยังไม่ได้ไง
บางคนก็เลยคิดว่าขโมยไปเลยอะไรอย่างนี้